ตำรวจปฏิบัติหน้าที่โดยชอบไหมหรือว่าไม่ชอบ
ถ้าชอบจะให้จะให้น้ำแข็งอ่านไหม

พี่เห็นน้ำแข็งชำนาญข่าวแบบนี้

เพราะเขาบอกว่าน่าจะเป็นนอกเครื่องแบบ
เลยดูไม่ออกว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

ชีวิตผมผมติดคุกมาแล้ว

ก็มึงมันมีประวัติอะ

จู่ๆจะมาคนจะมาอันนั้น ทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายเดี๋ยวผมลองเรียนไปศูนย์ตำรวจ
ทำไม่ไม่ไม่ผมพี่แสดงตัวมา ไปเลย พี่แส
งตัวมาแสดงตัวมาไม่ต้องกลัวผมลงอยู่แล้วตำรวจจริงไหมอะนี่ แสดงบัตรมา แสดงบัตรมา
ไปโรงพักกับผมไป ไม่กับไปผมตำรวจจริงไหมโรงพักมาไปไหม ไปแสดงตัวที่โรงพัก ไปเรื่องไรไปเรื่อง แสดงตัวมัน ไม่ใช่ตำรวจนั่นเขาต้องแสดงตัวเลย เดี๋ยวก่อนเอามาเอามาเอากล้องมา เอาบัตรมา เอาบัตรมาเอาบัตรมา เอาบัตรมา เอามาดิ ตำรวจจริงไหม ไม่ต้อง ผมก็ได้แดงวันนี้ คือไม่รู้ว่าใช่

นะครับคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายชาวสงขลาเขาถ่ายเองเลย
ครับ เออตาโล่ฮะ น้อยใจจริง อ่ามาร้องทุกข์ผ่านสื่อ
เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบว่าคนในคลิปเป็นตำรวจจริงไหมนี่ เป็นตำรวจจริงไหมนี่นะ
เพราะมีพฤติกรรมข่มขู่รีดไถแล้วใช้รถไม่มีทะเบียนอะโอนเป็นสืบหรือเปล่าที่เป็นตำรวจสืบเปล่า

คนที่ร้องเรียนครับคือในเต้ปัญจักจิระประเสริฐศักดิ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี เล่าบอกว่าเหตุในคลิปเกิดขึ้น สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
กลุ่มผู้ชายคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบสามนายสามคนมาขอตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายในรถกระบะของเขา
โดยไม่มีหมายค้นนะครับก็ถามไปว่าเอ้าทำไมต้องตรวจอะแม่ก็ตอบตอบแบบตอบแบบตำรวจอะ มีเหตุให้สงสัย แม่ตอบแบบตำรวจ อืม อืม
แล้วก็พยายามจะบังคับพาเขาไปโรงพักจะเอาไปให้ได้เลย ก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชม สิบเจ็ด เมษายนย้อนไปนะครับ ก็หลายเดือนหน่อย
เคยมีกลุ่มชายฉกรรจ์ห้าหกคนอ้างตัวเป็นตำรวจสืบสวนสภ.เมืองสงขลามาที่บ้านเขาแล้วเข้ามาล็อกคอพยายามจะตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายในบ้านด้วย
ครั้งนั้นก็ไม่มีหมายค้นตรวจก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมาย ค้นเสร็จปั๊บก็บังคับพาขึ้นรถขึ้นรถไปทำอะไรอะไปคุย โดนเรียกเงินฮะ
เฮ้ยมึงเอามาห้าพันเด้ เขาใช้คำพูดนี้ กูขอตังค์ห้าพันกูจะเอาไปให้พักพวกกูลูกพี่กู แล้วก็ขู่บอกว่ามึงอะมึงอะ มึงมันมีประวัติไอ้เต้ โอ้ อ่า
โอ้โหพี่เบิร์ดพี่มีประวัติเปล่า เออ จบเตรียมน้อมใช่ไหม เออ มกรุงเทพนี่ ไงประวัติ มี ยาวด้วย เออครับ เรียนต่อมกรุงเทพเออ ปีประวัติยาวเลยเออ
ไอ้ดอมเดี๋ยวเดี๋ยวมีประวัติบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นนะเนี่ยขึ้นนะเนี่ยนี่ขึ้นตามพี่เขา
พี่เขาบอกไม่อยากมีปัญหาก็เลยให้ไป เขายอมว่า เขายอมรับว่าเมื่อก่อนก็ผมก็เคยต้องโทษคดียาเสพติด
ผมก็ติดคุกชดใช้ความผิดแล้วไงนี่เพิ่งออกจากคุกมาได้หกเดือน
พอออกมาแล้วเนี่ยผมกลับใจมาประกอบอาชีพสุจริต
ผมเริ่มต้นชีวิตใหม่ขายของเก่าบ้างขายผลไม้บ้าง
แล้วถูกผู้ชายคล้ายตำรวจกลุ่มนี้มารีดถ่ายเงินเนี่ย
เพราะเพียงเพราะว่าผมมันเคยมีประวัติเหรอ

แล้วก็ที่สำคัญคือต้องให้สพเมือง

เพราะว่ามึงมันมีประวัติไอ้เต้นะครับ